ไปดูต่อกันที่เท่าแก่กันหน่อยดีกว่า
ปกติเราเรียกเขาว่าพี่หนุ่มกะลา

ตอนนี้กรุณาเรียกเขาใหม่ว่าเท่าแก่ค่ะ
เขาเปิดธุรกิจใหม่เป็นลูกชิ้นหมูนะคะ

ชื่อว่าโรงงานลูกชิ้นหมูสดแก้มตุ๋ยค่ะ

เปิดกิจการใหม่ที่ลบบุรีค่ะ

มีพรามมาทำพิธีบวงสวงเทวดาเทพารักษ์พระภูมิเจ้าที่
ต่อด้วยเลี้ยงเพลพระสงฆ์จำนวนสิบรูปค่ะ
หลังจากนั้นเชิญแขกลองลิ้มชิมรสลูกชิ้นแก้มตุ๋ย

ล้วนจะน่ารับประทานทั้งสิ้นค่ะ

พี่หนุ่มเขายังขายน้ำสมุนไพรที่ทางโรงงาน
ผลิตออกมาจำหน่ายขายคู่กับลูกชิ้นด้วยโอ้โห
ดูภาพไปกลืนน้ำลายกันไปนะคุณนะ

มีความฝันว่าอยากจะเปิดโรงงานลูกชิ้น

แต่ยังหาโอกาสเวลาแล้วก็สถานที่

ปรากฏว่าลูกค้าติดใจกันเพียบเลยค่ะ

พอสถานการณ์โควิดเริ่มจะดีขึ้น

เอาวะเปิดโรงงานผลิตลูกชิ้น

เดี๋ยวไปฟังเสียงว่าที่เท่าแก่คนใหม่หน่อยค่ะ
เดี๋ยวก็คงจะได้ลองลิ้มชิมรสกันนะครับ
เพราะว่าจะเอาลูกชิ้นหมูแก้มตุ๋ยเขาเนี่ย

ใช่แล้วค่ะแหมกลายเป็นว่าที่เท่าแก่คนใหม่ไปซะแล้วนะคะ